สัปดาห์นี้แล้วนะครับที่การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรป
หรือว่ายูโร สองพันสิบหก ก็จะเริ่มขึ้น
ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เตรียมที่จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
โต๊ะพนันทายผลฟุตบอลด้วยการใช้กฎหมายฟอกเงิน
เข้ามาจัดการยึดทรัพย์โต๊ะพนันบอลรายใหญ่ในพื้นที่นะครับ
จากนี้ก็ยังตั้งศูนย์ป้องกันปราบปรามลักลอบการเล่นทายพนันผลการแข่งขัน
ยูโร สองพันสิบหก เพื่อปราบปรามโต๊ะพนัน และเปิดสายด่วนรับแจ้งเบาะแสจากประชาชนอีกด้วย
โดยพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้เปิดเผยภายหลังเรียกประชุมคณะทำงาน
ศูนย์ป้องกันปราบปรามการลักลอบเล่นการพนันทายผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร
ว่าเป็นการวางแนวทางเพื่อปราบปรามผู้ที่ลักลอบเล่นการพนันตามหัวเมือง
เช่นเชียงใหม่อุดรธานีนครราชศรีมาและอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
โดยให้แต่ละพื้นที่เร่งรัดกวดขันจับกลุ่มโต๊ะรับแทงพนันอย่างเข้มงวด
ขณะเดียวกันก็ได้ประสานให้กองบัญชาการสอบสวนกลาง
สืบสวนหาข่าวและดำเนินคดีกับเจ้ามือรายใหญ่
กระทำความผิดในหลายพื้นที่
ส่วนการเปิดรับแทงพนันฟุตบอลออนไลน์
ได้มีการประสานไปยังกระทรวงเทคโนโลยี

เพื่อให้เข้าถึงเว็บไซต์รับแทงพนันฟุตบอลได้ยากขึ้น
รวมทั้งนำกฎหมายฟอกเงินมาดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดกับเจ้ามือ
และหากมีข้าราชการตำรวจรายใดเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการรับแทงพนันจะดำเนินการทั้งทางวินัยและอาญา

พร้อมกันนี้ก็ขอความร่วมมือจากประชาชน
หากพบเห็นการลักลอบเล่นพนันฟุตบอลไม่ว่ารูปแบบใด
สามารถแจ้งเข้าไปได้ที่สายด่วน หนึ่ง ห้า
ของศูนย์ปราบปรามการลักลอบเล่นการพนันฟุตบอลยูโร
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ทันทีครับ